วันนี้ทีมข่าวเราไปสัมภาษณ์มาด้วยนะครับ
แต่ไปดูพื้นที่ในวันนี้ก่อนนะครับ

ข้อยุติเบื้องต้นที่สพบางไซ
หลังจากที่คุณยายบอกกับคุณเตชะทัพทอง
ซึ่งเป็นผู้เข้ามาดูแลเรื่องเงินบริจาคต่าง
ช่วยเหลือคุณตาจรูนตั้งแต่ถูกทำร้ายช่วงแรก
ร่วมกับเพจแหม่มโพดำโทรมาหาคุณยาย
คุณยายบอกถูกลูกสาวทำร้ายเนี่ยจะเอาเงินสองหมื่น

ตำรวจก็เรียกลูกสาวมาคุยด้วย
สรุปก็คือลูกสาวเก็บของไปอยู่ที่อื่นก็แล้วกันนะ
แต่ลูกสาวตอนเก็บของเนี่ยนะทำบ้านพังด้วยนะ

แม่บอกคุณยายฉลวยบอกไม่ยกของลากออกไปอย่างนั้น

ตู้เย็นก็ของกินข้างในตู้เย็นเอาไปหมดเลย

ทีวีเนี่ยยังอยู่แต่เอากล่องสัญญาณไป

ก็ตกลงวันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปหาคุณยายฉลวยจริตเอกนะครับ
คุณยายฉลวยเมียของคุณตาซาเล้งอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
คุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้เราไป

เจอคุณเจี๊ยบเข้าไปก็หนักหนาสาหัสอยู่พอสมควร
บ้านของคุณยายหลังนี้อยู่ที่
พื้นที่ดินที่เป็นที่ดินของวัดนะครับ

บางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้านน็อกดาวน์ราคาสามแสนบาท
ซึ่งเอาเงินบริจาคที่ประชาชนช่วยเหลือคุณตาจรูนเอามาซื้อแล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้
คุณยายฉลวยบอกว่า วันนี้เนี่ย ก็ต้องทำความสะอาดบ้านเช็ดถูบ้านอย่างที่ท่านเห็น
เพราะว่าพื้นไม้มันเป็นรอยเสียหายหลังจากที่เจี๊ยบขนพวกตู้ออกไป
นี่ไงเป็นรอยลึกด้วยนะคะรอยลากออกไปอย่างนี้
ไม่ได้ยกไงคุณเขียนมาสอนลากทีนี้โอ้โหไม้พวกนี้เนี่ยนิดเดียวมันก็เป็นรอยแล้วนะครับ
ฉลวยบอกว่าตอนนี้ในบ้านเหลือก็คือตู้เย็นเปล่า
เพราะว่าสิ่งของในตู้เย็นเนี่ยลูกสาวก็คือเจี๊ยบเอาไปทั้งหมด
ทีวีก็ไม่มีกล่องรับสัญญาณเพราะว่าเจี๊ยบเอากล่องรับสัญญาณไปด้วย
ข้าวสารก็เอาไปส่วนช่วงนี้ก็มีลูกชายคนโต
คือนายประพฤติมณีพันธ์หรือว่าไก่มาอยู่เป็นเพื่อน
ก็อยู่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นี่แหละหลังจากที่เคลียร์กันที่โรงพัก
แล้วบอกว่าเจี๊ยบเนี่ยต้องออกไปไม่ต้องอยู่กับแม่แล้ว
แล้วเจี๊ยบหลังจากเมื่อวานเก็บข้าวของไปก็ไม่ได้ติดต่อมาเลย
ทองที่หายไป เท่าที่ฟัง จากคุณยายเวลาพูดถึงเนี่ยนะ
รู้สึกจะเป็นแหวนทองแหวนทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
คุณยายบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้คืนนะพร้อมกับสาบแช่งว่า
หากไม่นำทองมาคืนขอให้มีอันเป็นไป
อะไรต่ออะไรมันขนไปหมดเลยของแช่ตู้เย็นนี่มันเลอะหมดเลยมันนั่งเช็ดเพิ่งล้างเลยมาใส่ไว้มาไปมาเอาตอนคืนข้าวสารนี่มันก็เยอะ
เลยนะตอนมันอยู่นะลูกอะไรใช้ไม่ได้มันก็ไปตอนคืนไม่ไม่ว่าหรอกไปเถอะ
แต่ของที่หายถ้าไม่เจอนะตำรวจจะดำเนินคดีให้
ไม่เป็นไรไม่เจอฉันก็ ทำทามไปแต่ฉันไม่ยกโทษให้ใครนะ
ใครเอาไปขอให้มันเป็นไปต่างๆนานานี่
พระอยู่ข้างบนฉันแช่งเลยใครก็แล้วแต่
ฉันไม่อนุโลมให้ของฉันทำด้วยพัดลำแรง
แล้วเรื่องอะไรมาเอาของฉันไปนั่นแหละที่แรกมันบอกว่า
ไม่ให้พูดไม่พูดเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอบ้างอย่างนี้
ป่านนี้แล้วยังไม่เจอเลยมันกบข่าว
แล้วช่างมันนะรูปแบบนี้ ให้ข่าวเลยก็ชอมไปเลย
ไหนมันก็เสียไปแล้วแม่ มันไม่รักเราอะ
แล้วเราจะไปรักทำไมอะจริงหรือเปล่าอะเด็กที่ดีต้องรักพ่อแม่
นี่ของกินมันยังไม่ไว้ให้เลย เอาไปหมดทุกอย่างเลย เอาไปหมดทุก
มันดึงหนี้แล้วก็ตังค์อยู่ในกระเป๋าเจ็ดร้อย
มันมันยังบอกไม่ได้ไปโรงพยาบาลนี้มันมุสาแล้ว
แช่งมาด้วยค่ะให้มันเป็นไปไปรถให้มันเป็นไปเลยฉันไม่เอาแล้วลูกแบบนี้
คุณแม่จะอยู่ยังไงคะกลางคืนการหาอาหารเข้าปลา
ทำได้ทุกอย่างมีหม้อแล้วก็เสียบซื้อของในตู้เย็นแล้วก็ทำเตาแก๊ส
ไม่เห็นยากอะไรเลยลูกนะของก็มี เราก็ซื้อมาไว้เรา
แม่กินง่ายไข่ต้มใบแม่ก็กินได้แล้ว
แกงถุงแม่ก็กินได้แม่ไม่กินอะไรยาก
แต่แก๊สมันเอาไปไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ซื้อใหม่ได้

เต็มเลยแบบแม่ไว้ไม่เกะกะ

มันดูลกไปหมดอะไรต่ออะไร

ชีวิตแม่อยู่กับพ่อแม่ก็ทำนา
ไปแต่งงานทีแรกแม่ก็ขายน้ำถ้วย

สองคนตายาย

พอลูกสาวไม่อยู่ด้วย

จะหาของกินยังไงใครจะดูแลตอนกลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างนี้
คุณยายฉลวยก็ยืนยันว่าไม่เป็นไร

คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณยายฉลวยได้ให้สัมภาษณ์กับ

จำได้ไหมคะที่ไปสัมภาษณ์คุณยายฉลวย

มาจับว่าผู้สื่อข่าวเรามาบุกลุกบ้านอะ
ตอนนั้นคุณยายฉลวยบอกว่าอ๋อได้ทองคืนแล้วได้ทองคืนแล้ว

เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายวันนี้เนี่ย
คุณยายยอมบอกนะบอกว่าที่วันนั้นบอกกับนักข่าวเราว่าได้ทองคืนแล้วไม่มีปัญหาอะไร
เพราะเจี๊ยบคือน้ำท่วมปากไงเจี๊ยบคอยสั่งไม่ให้พูด

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวคุณกิติศักดิ์นะคะติเนี่ยนะคะ
ก็ยืนยันว่าคือวันนั้นคือเจี๊ยบไม่ยอมให้แม่พูดไง
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเจี๊ยบไปอยู่บ้านญาติแม่เลยบอกว่าถ้าวันไหนถูกไล่กลับมา
หรือวันไหนเงินหมดแล้วจะกลับมาแม่ก็พร้อมเลี้ยงดูเหมือนเดิมนะ
แม่พร้อมแต่ ขอเอาของมาคืนได้ไหมล่ะทอง เงินที่เอาของแม่ไปสมุดบัญชีเนี่ย
ขอให้เอามาคืนถ้าไม่คืนไม่ต้องมาเผาผีกัน

ผู้โรงพักมันบอกเงินสองหมื่นไปซื้อทองสร้อยข้อมือ
ทีแรกมันบอกจะโทรไปใช้อาเรือนทำไปทำมา
เมื่อวานนี้โรงพักบอกซื้อทองมันพูดกลับไปกลับมา
มันไม่นึกหรอกว่าแม่เลี้ยงมา แต่ไม่เป็นไรละเมื่อสมซามมา เราจะรับเลี้ยงไว้
ตราบใดที่สงสารจะรับเลี้ยงไว้ไม่ทิ้งตราบใดที่แม่อยู่
สมซามมาเมื่อไหร่หมดเงินหมดทอง หรือคนหรือบ้านที่มาอาศัยในประเทศออกมา
แม่จะรับเลี้ยงไว้มันเป็นลูกของแม่ดีชั่วมันก็เป็นลูกของแม่
แต่ตอนนี้แม่ไม่เอาแล้ว ปล่อยมันไปตามภาษาของมันอะ
มันรวยตอนนี้มันยังรวยอยู่มีกินมีใช้อยู่
แต่ถ้าของหมดแล้วสมซามมาหาจะไม่รับเลยค่ะ
เราเป็นแม่เลี้ยงมันมามันไม่คิดเลยเหรอ

ฉันเป็นคนที่ว่า ถ้าโหดก็โหดมันถ้าดีก็ดี
ก็คือถ้าถ้าสมภารกลับมาไม่มีตังค์ก็จะ
ไม่เอาไม่รับไม่เอาถ้าของที่เอาไปน่ะ
ถ้าส้มตำกลับมาเมื่อไหร่ก็จะมาให้อยู่
ถ้าของที่จะไปไม่มีมาเลยไม่ต้องสมตามเข้ามาเลย

อ๋อก็คือของที่เอาไปทั้งหมดถ้ากลับมาแล้วมีของอยู่
ครบหมดจะให้มาอยู่ไม่เป็นไรอภัยให้ได้
เพราะว่าเราต้องการให้ลูกเราอยู่ดีมีดี

มีทุกอย่างของมันมันไม่มีซื้อหรอก

อยู่กับพ่อแม่ทำไมมีพ่อแม่มันก็ไม่มีแบบนี้

ถามมาสิว่ามันตามไปเรื่องอะไร
ถ้าเอาไปแล้วเอามาคืนถ้าไม่คืนก็แช่ง

แช่งที่พูดไปงั้นเนี่ย ไปทางรถให้รถชนกันตาย

แช่งไปเลยถ้าไม่โกรธถ้าไม่เอาของมาคืนหรือถ้าไม่ได้

ถ้าทองชิ้นนี้ไม่ได้แช่งไปตลอดเลย
แล้วเราก็ตัดขาดกันเลยไม่ต้องมาเผาเลย
เลือดก้อนหนึ่งไม่เป็นไรเลี้ยงหมาดีกว่า

คือคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่ถ้าไม่สุดจริงนี่ไม่แช่ง
กนะคุณเขียนมาสอน ใช่ คือยังไงก็ลูกอะความรักระหว่างแม่กับลูกเนี่ยมันมากมายมหาศาลจริงๆ ต่อให้ ทำยังไงกับแม่ ครับ

ใช่คือเขาก็คุณยายฉลวยก็พร้อมให้อภัยไงความเป็นแม่ลูกอะค่ะ
แต่คุณยายฉลวยก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราเพิ่มนะว่า

คือก่อนหน้านี้ตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่

พอพ่อก็คือตาจรูนเสียชีวิตไปเนี่ย
ก็มาขอจากแม่แทนมาขอจากคุณยายฉลวยแทนเนี่ย

ไม่ได้ทำงานก่อนหน้านี้มีงานทำเพราะไม่ได้ทำงาน
พี่ชายบอกว่าพอตั้งแต่เจี๊ยบไม่มีงานทำก็นิสัยเปลี่ยน

ก็เป็นคนนิสัยแปลกแบบนี้ตลอดนะคะ
ตอนนี้ช่างก็กำลังทำรั้วบ้านนะคะ
ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยคุณยายบอกว่าอยู่ได้

แล้วก็ไม่อยากจะให้ลูกชายต้องลำบาก

นี้ก็มาอยู่ด้วยไงลูกชายเป็นห่วง

คุณยายเฉลยบอกว่าอยู่ได้ไม่ต้องห่วงนะ

เดี๋ยวท่านผู้ชมอยู่กับเราไปเรื่อยนะฮะ
อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่า
อ้าวแล้วที่เจี๊ยบขนข้าวขนของไปเนี่ย

นู่นก็เอาไปถังแก๊สก็เอาไปตู้ก็เอาไป
เมื่อวานตอนที่คุยกันที่สพบางไซเจรจา
ถามกันเรื่องเงินเรื่องทองก่อนที่จะตกลงกันว่าเจี๊ยบ
งั้นเจี๊ยบออกไปไม่ต้องอยู่กับแม่เนี่ย

เขาบอกเลยว่าตอนนี้เขามีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่

คือผู้สื่อข่าวก็นอกจากไปคุยกับคุณยายฉลวย
เดี๋ยวตามไปหาเจี๊ยบด้วยว่าที่ไปอยู่บ้านญาติอะ

ท่านเดี๋ยวรอดูนะฮะเดี๋ยวรอฟังนะครับ
แต่ตอนนี้ไปดูพี่ชายที่มาอยู่กับแม่ตอนนี้ก่อน
คุณยายฉลวยกับคุณตาจรูนเนี่ยมีลูกสองคน
นี่คือลูกชายคนโตนะครับนายประพฤติมณีพันธ์หรือว่าไก่
ปกติแล้วอยู่ที่บ้านหมี่ลบบุรีนะครับ
นายประพฤติบอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนแม่จนกว่าจะสร้างรั้วบ้านเสร็จ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการให้ช่างมาสร้างรั้วบ้านนะครับ
เพราะเป็นห่วงว่าเดี๋ยวน้องสาวจะกลับมาข่มขู่มาเอาเงินจากแม่อีก
โดยบอกว่าแม่เนี่ยให้แบ่งเงินออกเป็นสามส่วน
หลังจากเงินได้มาจาก กองทุนยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรมที่มาช่วยเหลือ
เรื่องคดีความของพ่อตอนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
แต่เจี๊ยบกลับเอาเงินไปทั้งหมดนะเงินเกือบสองแสนบาทเนี่ยเอาไปหมดเลยนะครับ
เจี๊ยบแบ่งเงินให้กับตัวเขาที่เป็นพี่ชายสองหมื่นบาทเท่านั้น
แล้วเจี๊ยบก็เอาเงินที่เหลือไปก่อนหน้านี้น้องสาวก็เป็นคนตั้งใจทำงานนะ
แล้วก็มาตกงานพอตกงานก็นิสัยเปลี่ยนไปจากเคยมีเงินไม่มีเงินก็มาเอาเงินจากพ่อ
บางครั้งขอเงินพ่อสามร้อยสี่ร้อยพ่อไม่มีให้ไปปล่อยลมยางซาเล้งของพ่อก็มี
อันนี้พี่ชายเขาอ้างนะตอนนี้พี่ชายบอกว่าเป็นห่วงแม่มาก
เพราะว่าแม่อยู่คนเดียวแล้วปกติแล้วแม่เป็นคนกลัวผี
กลางคืนเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ได้เลยในใจลึกก็ยังหวังอยากจะให้น้องสาวกลับมาอยู่ดูแลแม่เหมือนเดิม
เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยคิดว่าหลังจากที่เผาพ่อไปแล้วน้องสาวก็น่าจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีขึ้น
แต่ทำไมมันหนักกว่าเดิมอันนี้นายประพฤติเขาบอก
ส่วนกรณีที่น้องสาวไปทำพฤติกรรมก้าวร้าวใส่ผู้สื่อข่าวก็คุณกิติศักดิ์นั่นแหละ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันที่มาที่บ้านแล้วคุยกับคุณยายแล้วก็เหมือนกับไล่ด้วย
โทรศัพท์แจ้งตำรวจจะให้มาจับออกไปด้วย

นะมีคลิปเผยแพร่ไปทั่วโลกโซเชียลเลยตอนนี้นายประพฤติบอกว่าก็รู้สึกเสียใจกับพฤติกรรมของน้องสาวที่ทำลงไป
เพราะทุกคนที่เดินทางมาหายายฉลวยที่บ้านเนี่ยก็เพราะเขาเป็นห่วง
เพราะว่าอยู่ด้วยกันสองคนนี่แหละ ความจริงก็คือความจริงอะนะชาวบ้านที่แถวนั้นเขาไล่
มาเล่ามาก็คือความจริงหมดแหละ
โกรธเขาอะไรก็บอกให้มันปรับปรุงตัวก็นึกว่ามันจะปรับปรุงตัวนะเนี่ย พ่อเผาไปแล้วอะ ยิ่งซ้ำยิ่งกว่าเดิมอีกโอ้โหสุดๆอะน้องผมอะเป็นห่วงแม่ตรงที่แก แกนอนคนเดียวไม่ได้ไง แกนอนคนเดียวไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีแกก็ แย่ก็ดูสภาพ
บางทีในจิตใจบางทีแกก็คิด

ก็อยากให้ใจจริงพี่ก็อยากให้มันมาอยู่นี่

เหมือนกับที่อาเขาฝากให้

ต้องมาขอโทษทุกคนอะอา

ต้องมาขอโทษเขาไม่งั้นก็ไม่ได้หรอก

ให้เขาวุ่นวายเหนื่อยกับมันไปหมดอะ
แทนที่แบบเขาจะต้องไปทำงานที่อื่น

พี่ก็ยังบอกว่าทำไมพี่ไม่ไม่ไม่ตบ
มันสักทีหนึ่งวะไม่มีความผิดหรอก
พี่ก็พูดกับมันจนไม่อยากจะพูดแล้วคุณเนอะ
ผมแบบพี่เจอมันพี่ยังไม่อยากจะมองมันเลย

นี่ไปบ้านอาก็ประมาณแค่
ไม่ถึงกิโลแกก็ขี่รถกระบะมาดูบ่อย

ก็จะมีข้าวของที่อยู่ข้างหลังของนายประพฤติเนี่ย

ซึ่งพี่ชายเขาบอกว่าก็ยังไม่รู้ว่าเจี๊ยบจะมาเก็บของตอนไหน
คือตอนนี้เจี๊ยบขนลงจากบ้านแล้วก็เอามากองรวมกันไว้ก่อน
ค่ะทีนี้เนี่ยนักข่าวของเราก็เลยไปตามหาเจี๊ยบ
เจี๊ยบไปอยู่บ้านญาติเนี่ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะคะ
ก็เป็นบ้านของคุณอาก็คือน้องพ่อ

นักข่าวของเราก็ไปแถวนั้นก็ไปถามชาวบ้านว่า
เจี๊ยบวนิดาอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ชาวบ้านเขาบอกอ้าวนั่นไงมีรถคันหนึ่งสวนไป
กับรถนักข่าวไปพอดีเป็นรถของอาเจี๊ยบ
ก็นึกว่าเจี๊ยบนั่งรถไปกับอาด้วย
คนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าเขาเคยไปทำรั้วบ้าน
ให้กับบ้านของคุณยายฉลวยบ้านของเจี๊ยบอะค่ะ
แต่ก็ยืนยันว่าไม่เคยเห็นตัวเจี๊ยบกับแม่ทะเลาะกันนะ
เขาบอกแบบนี้ลองฟังเสียงดูนะคะ
แล้วอะ พอรถไปอัพเมื่อกี้คือรถไปแล้วอะ อ่าเมื่อกี้เนี่ย ไปไหนคะ คือรถกระบะไปเหรอ ทำไมรู้จักบ้านเขาปะล่ะ ใช่ อ๋อ น่าจะไปบ้านใช่ไหม เฮ้ยไม่ไปแล้วไปตลาดมั้งมันไม่ได้ไปบ้านแล้วไปไปอัพไปบ้านแล้ว เจอเคยเจอครับ เขาก็ไม่เป็นไรนะ เขาก็ คุณลุงเคยเจอพี่เจี๊ยบไหม เขาเขาเป็นยังไงอะคะ เออเออ
ปกติไม่เป็นไร แล้วรู้เรื่องที่เขาแบบมีปัญหากับแม่เขาอะไรอย่างนี้ไหมคะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเห็นเขาพูดกัน

แล้วตอนที่คุณลุงไปทำรั้วทำอะไรได้ยิน
เขาคุยกับคุณยายแบบมีทะเลาะอะไรกันไหม
มีอะ ไม่มีนะผมก็อยู่นั่นตลอด
เขาดูแลคุณยายดีไหมคะ?

เขาก็คุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งก็ไม่มีอะไร
เนี่ยค่ะคุณพี่คนนี้บอกว่านั่งรถไปน่าจะไปตลาดมั้ง

ตามไปดูที่บ้านเลยดีกว่าว่าเจี๊ยบอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าในรถใครนั่งไปด้วยใครนั่งไปบ้าง

พอไปถึงก็เจอเจอเจี๊ยบค่ะเนี่ยเจี๊ยบก็เดินออกมา
เจี๊ยบก็บอกว่ารถที่สวนกับรถข่าวเป็นรถของอาจริง ครับ
ขนของที่เหลือจากบ้านแม่มาให้อาไปช่วยขนให้

เลยให้อาไปช่วยขน บอกให้อาไปช่วยขนอาก็เลยขับรถไปขนของ
คือมุมนึงเนี่ยเราก็ต้องฟังเจี๊ยบเขาด้วยนะ
เพราะเขาก็ยืนยันมาตลอดว่าเขาไม่เคยทำร้ายแม่

แล้วก็บอกว่าแม่เนี่ยสติไม่ดี
คือเจี๊ยบเขายืนยันว่าเขามีพยานด้วยนะ
มีหลักฐานว่าเขาไม่เคยทำร้ายแม่
ไม่เคยทำร้ายพ่อไม่เคยแบบนิสัยแบบนี้มันไม่จริง
วันนี้ก็เลยลองให้คุณวัชรีดวงใสไปบ้าง

คือเจี๊ยบเนี่ยบอกว่าเธอก็ไม่ได้อยู่เฉยแบบนิ่งดูดายไม่หางานทำนะ

สมัครงานที่โรงงานเพิ่งจะกลับมา
ก็กะว่าจะอยู่ที่เนี่ยที่บ้านคุณอาสักพักหนึ่งจนกว่าจะมีงานทำครับ
บอกว่าเธอไม่เคยทำร้ายร่างกายแม่นะ

เพราะยังค้างเขาอยู่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท

เจี๊ยบก็เลยไปล้วงกระเป๋าเสื้อดู

จริงหรือเปล่าเอามือไปล้วงไม่ได้ไปกระชากเสื้อแม่

ส่วนที่แม่บอกว่าก็ค่าบันไดจ่ายไปแล้วไง

ปกติบันไดก็จะมาพร้อมกับตัวบ้านจริง
จริงแต่ชานพักบันไดเนี่ยสั่งทำเพิ่มแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเงิน
ถ้าไม่เชื่อว่าจะเอาเงินไปจ่ายค่าชันพักบันไดจริงเนี่ย

นักข่าวของเราก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยคุยไปคุยมาเจี๊ยบร้องไห้นะคะ

เจี๊ยบร้องไห้น้ำตาไหลเพราะพูดถึงแม่
บอกว่าที่ต้องออกมาอยู่บ้านคนอื่นแบบนี้

แล้วก็จะได้ตัดปัญหาทุกอย่างทิ้งไปซะ

ตกลงกับทางตำรวจไว้ว่าเราจะเอาอะไรมาม่า
แล้วก็จะจะไม่ยุ่งเข้าไปเหยียบบ้านแม่อีก

เพื่อแม่ แล้วก็ตัวเราด้วยแหละ เขาเนี่ยมันคนไม่ปกติ

เดี๋ยวจะเล่าให้เดี๋ยวไปโรงพักเห็นไหม

มีแต่เรื่องเดี๋ยวขโมยทองบ้างเดี๋ยวอะไรนู่นนี่มา

แล้วเขาเล่าถ้าอยู่ด้วยกันอีกเรื่องก็ไม่จบ
ส่วนข่าวที่บอกว่าพยายามจะมาเอาเงินจากแม่
จะเอาไปดาวน์รถจะเอาไปซื้อรถ

เพราะว่าพอย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดกันเนี่ย
มาอยู่ที่อายุทยาเนี่ย
เจี๊ยบบอกว่ามันไม่เหมือนอยู่กรุงเทพคุณเขียนมาสอน

เดินทางง่าย ไปไหนมาไหน
ใช่แต่อยู่ต่างจังหวัดมันไม่มีนะครับ
แล้วตัวเธอเองก็ต้องไปหาสมัครงาน
ก็เลยอยากได้รถเอามาใช้เพื่อความสะดวก
ส่วนข่าวที่บอกว่าเธอติดลิเก
ถึงขนาดเอาเงินของแม่เอาเงินของกองทุนยุติธรรมที่ให้มา
เอาไปจ้างรถพาไปดูลิเก

แล้วลิเกที่บอกว่าเธอชอบดูมากนี่คือคณะสอนรามน้ำเพชรนะ
ลิเกคณะดังนะคะคือความจริงเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยหรอก

เจี๊ยบบอกว่าเธอก็ชื่นชอบ
ชอบเพราะว่าสอนรามน้ำเพชรนี่เป็นลิเกกระตันยู
ก็ติดตามสอนรามมาตั้งแต่สอนรามน้ำเพชรยังอายุเจ็ดขวบ
แต่ยืนยันว่าที่เหมารถไปดูกันเนี่ยไปกันหลายคน
ไปกันในกลุ่มคนที่ชอบดูเป็นชาวบ้านไป

ไม่ใช่ว่าเธอออกคนเดียวจ้างคนเดียวเพื่อจะให้พาเธอไปดูลิเกอยู่คนเดียว
ดูเฉพาะที่แบบว่ามันมีที่อยุธยาและใกล้ๆที่เราไปดูได้แล้วก็ไปดูอันเนี้ยอันเนี้ยยอมรับไปดูแต่ไม่ได้ติด
ไม่ได้ไปเป็นแม่ยกแขวนพวงมาลัยไม่ใช่
แล้วไปกับคุณยายเนี่ยแถวบ้านก็หุ้นกันไปดูอะไรอย่างเงี้ย

หารค่ารถสองแถวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบเอาเงินเราไปตัวอะไรอย่างนี้
ชอบเนี่ยชอบที่น้องทำมาหากินกระตันยูความคิดดีอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้แบบไปเราไม่ใช่แต่ถ้ามันใกล้เราก็ไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ความสุขของเราแม่เขาก็ชอบดู

ใช่ยอมให้สัมภาษณ์มากขึ้นนะคราวก่อนก็เดินหนีปัดไมค์อะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็นก็คือญาติของคุณตาจรูนนะครับ
เจี๊ยบเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยในตอนนี้
ซึ่งเราก็ได้สอบถามว่าเออเป็นยังไงบ้างเรื่องราวต่าง
ซึ่งคุณผู้ที่เป็นญาติของคุณตาจรูนที่เจี๊ยบมาอยู่ด้วย

แม้ว่าเพิ่งจะมารู้จักสนิทสนมกันตอนงานศพพี่ชาย

แต่ก็ให้ความช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัยได้
ตอนนี้ก็อยากให้ไปหางานทำอยากให้มีงานทำ
แล้วก็ค่อยออกไปหาบ้านเช่า
ส่วนเรื่องของยายฉลวยกับเจี๊ยบนะ
ญาติของตาจรูนบอกอย่างนี้ฮะคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชม
บอกว่ายายฉลวยเนี่ยมักจะเชื่อแล้วก็รักลูกชายมากกว่าลูกสาว
ทั้งที่ลูกสาวไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
แต่ทำไมต้องถูกไล่ออกจากบ้าน
ใครพูดดีกันไปหมด ไปอยู่กับยายเนี่ยนะ ก็บอกว่า พี่เป็นพี่สะใภ้พี่พี่หลวย พี่หลวยต้องดูยังกับฉันนี่นะฉันมีลูกสาวคนเดียวเงินฉันมีฉันลง
ชื่อลูกสาวและลูกชายไม่มีสิทธิ์เขาก็ไม่ยุ่ง

กับลูกสาว เออ
ก็ตากชีวิตไปกับเขาเนี่ยโอ้ก็ลูกชายมากลับตาลปัตรเลย เหยียบอย่างนั้นเหยียบอย่างนี้
อันนี้ในมุมของคนที่เราพยายามจะสอบถามดูนะ
ว่าแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ลองถามจากชาวบ้านระแวกนั้นนะครับ
เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของครอบครัวของคุณตาซาเล้ง
หลังจากย้ายมาอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ

ชาวบ้านพูดตรงกันว่าเห็นยายฉลวยกับลูกสาวทะเลาะกันบ่อยนะ
กลายเป็นภาพชินตาของชาวบ้านไปแล้ว
มีชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าลูกสาวก็คือเจี๊ยบ
ไม่ได้ร้ายกาดอย่างที่หลายคนคิด
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่คนที่ไปขอเงินยายฉลวยบ่อยก็คือลูกชาย

เพราะรักลูกชายมากกว่าลูกสาว
ขณะที่อีกคนนึงบอกว่าโชคดีแล้วที่เรื่องนี้
มีนายเตชะทัพทองมีเพจแหม่มโพดำเข้ามาดูแลเรื่องการเบิกจ่ายเงินบริจาคให้กับยายฉลวย
เพราะเกรงว่าลูกสาวจะผลาญยายฉลวยจนหมดตัว

ถ้าเกิดพูดถึงว่า ไปไปไม่ดูแลตังค์ให้หมดเลยอะ ลูกเอาหมดเข้าทางมัน มันก่อความวุ่นวายเพื่อจะให้เขาเบื่อแล้วก็ไม่ดูแลเงินนะตรงเนี้ย มันเอาหมดเนี่ย

มัน ตอนนี้ลำบาก

กินก็จบแล้วเนอะตังค์ไม่พอก็เอาไปใช้มั่งอะไรอย่างเงี้ย

ทะเลาะกันประจำแล้วเขาก็ด่าลูกเขานะแต่ด่าแบบตะโกนด่าแบบเต้นเหมือนกับคนสติไม่ดีอะ
พูดจริงนะพี่ไม่ได้ว่าหรืออะไรเขานะพี่ชายมาเอาตลอดนะ
เพราะแม่มันบอกว่า แม่เขาว่ารัก รักพี่ชาย แต่ว่าพ่อรักมันพูดอย่างเงี้ย
พูดให้พี่ฟัง จริงๆแล้วมันพี่มันก็ไม่ใช่คนร้ายคนอะไรนะพูดถึงอะเป็นกลางๆอะนะ
พอกันหมดเลยสามคนน่ะ ผู้ชายผู้ชายพระผู้ชายก็ว่าน้องเสียหายอะไรเงี้ย
เป็นพี่น้องกันเหรอ พูดถึงนะนะ โอ้ มาเนี่ยพูด พูดเหมือนดูดีเลยนะ
พี่พี่ชายนะถ้าใครไม่ใครไม่รู้ก็เชื่อ จริง ๆ แล้วเจี๊ยบไม่ใช่คนอย่างนั้นหรอก
ไม่ใช่คนแบบว่าโหจะมาทำร้ายแม่อะไรของเนี่ยมันซื้อไปให้กินปิดไปนะ
ซื้อไปให้แม่มันน่ะอยู่เนี่ยร้านพี่นมอะไรซื้อไปให้ใครเอ็มร้อยซื้อไป
ซื้อไปให้แม่ คนถ้านั่นจริงก็จะไปให้กินนะพูดถึงแล้วลูกหลายอะนะ
นี่ก็เป็นข้อมูลจากเหมือนคนที่อยู่รอบตัวครอบครัวนี้อะนะที่เขาได้เคยเห็นเคยเจอมาอะไรมาก็อาจจะ
ข้อมูลก็ไม่ตรงกันแล้วแต่ว่าใครเจอยังไง แต่ทีนี้เนี่ยสรุปทั้งหมดทั้งมวลที่ทีมข่าวเราได้ไปคุยกับทั้งครอบครัวณวันนี้นะคะ ครับ
ตัวคุณยายฉลวยก็ถึงแม้ว่าจะโกรธนะแต่คุณยายฉลวยก็ยังบอกว่าพร้อมให้อภัยลูกนะ
ให้อภัยเจี๊ยบขอแค่เอาเงินมาคืนเอาทองมาคืนเอาสมุดบัญชีธนาคารมาคืน
ก็พร้อมที่จะให้เจี๊ยบกลับมาอยู่เหมือนเดิมครับส่วนลูกชายลูกชายก็บอกว่าจริงแล้วในใจลึกอะ
ก็อยากจะให้เจี๊ยบขอโทษแม่แล้วก็กลับไปอยู่ดูแลแม่เพราะตัวเองไปไปมามา
บุรีพระนครศรียุธยามันก็ค่อนข้างลำบากครับตัวเจี๊ยบเองสุดท้ายเนี่ยก็แอบบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
ว่าก็เป็นห่วงแม่นะแต่ก็กลับไปไม่ได้แล้วอะกลับเข้าไปอยู่ไม่ได้ก็เพื่อความสบายใจของทุกส่วน

ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความพูดถึงทางออกข้อเสนออะไรมาเยอะนะฮะ

คุณตาจรูนก็ไม่อยู่แล้ว

มันก็สืบเนื่องมาจากเรื่องของเงินบริจาค
เงินของกองทุนยุติธรรมกระทรวงยุติธรรม

ทั้งสามส่วนนี้ล้านกว่าบาท
เงินบริจาคจากเพจแหม่มโพดำ

ที่เป็นคนกลางในการเปิดเพจบริจาคช่วยเหลือคุณตาจรูนเนี่ยล้านสอง

เงินช่วยเหลือจากกระทรวงยุติธรรมแสนสอง
เงินของจอร์ดอีกแปดหมื่นนะครับ
ส่วนนี้เงินบริจาคเขามีการเบิกจ่ายบัญชีเข้าบัญชีอะไรชัดเจน
แต่ว่าเจี๊ยบรับเงินของกระทรวงยุติธรรมมา
เงินของจอร์ดมารวมแล้วเกือบสองแสน

เมื่อวานนี้ที่เจรจากันที่ตำรวจสถานีตำรวจ

คือเดี๋ยวเราจะมีเสียงช่วงเจรจานะครับท่านผู้ฟังครับ
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
เราย้อนให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
เมื่อวานนี้นี่คือภาพที่

กับครอบครัวตั้งแต่แรกเลย

ลงบันทึกประจำวันว่าถูกลูกสาวทำร้าย

ไปหาคุณยายฉลวยเมื่อวานนี้

มีการทำบันทึกข้อตกลงกัน

ที่สพบางไซพระนครศรียุธยา

ตำรวจก็เรียกลูกสาวก็คือเจี๊ยบมานะ

ไก่ก็มาจากลบบุรีด้วยนะครับ

เจี๊ยบย้ายออกไปจากบ้านของแม่

เพื่อความปลอดภัยของคุณยายด้วย
เพราะก็กลัวว่าไม่รู้จะถูกทำร้ายอีกหรือเปล่า

และเงินที่ได้จากนายจอร์ด

เจี๊ยบก็เลยเก็บอยู่๑๗๕๐๐๐บาท

คุณยายบอกว่ายังไม่มีคืน

เงินบริจาคจากเพจแหม่มโพดำ

ตอนนี้เข้าบัญชีเรียบร้อยนะครับ
มีปัญหาก็คือทองที่หายไป
ซึ่งคุณยายบอกว่าเจี๊ยบขโมยไป

มีการสอบถามกันถึงเงินเยียวยา

แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ติดตัวอยู่แค่ห้าพันบาท
ไปแล้วแสนเจ็ด อุ้ยนี่คุณตาเผาไปเมื่อสี่เมษายน
แค่เดือนครึ่งนะคุณเขียนมาสอน ใช้ไปแสนเจ็ดเลยอะ

เหลืออยู่ห้าพันป้าเหลืออยู่ห้าพันไม่ต้องไปแจงแจงก็ทะเลาะกัน ยกไปเลยเหลืออยู่ห้าพันเนี่ยป้าจะเอายังไง โต
แม่ด้วย เอาห้าพันเอามาคืนเขาได้ไหม
ร้อยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเนี่ยหนูไม่ได้เอาไป
เอาก็ไม่ต้องพูดเจ็ดร้อยแล้วเอาแค่ห้าพันเนี่ยเอามาคืนก็ได้ไม่ต้องเนี้ย
มันก็ต้องแบ่งศาลนะคุณอา ก็ไม่เป็นไรกันถึงจะแบ่งให้ ก็ไม่จบ ยังแบ่งอีกเหรอ เดี๋ยวก่อนนี่คือคือ
ไอ้ ไอ้แสนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ท่านท่าน เดี๋ยว มีต้องแอบไป
พูดเลยแสนหนึ่งเนี่ย ถ้าแบ่ง เป็นสาม ส่วนเนี่ยจะต้องคนละสามเจ็ด ร้อย บ้านใหญ่
สองพันห้าร้อยประมาณนี้
ไปสองหมื่นเราก็ใช้ส่วนของแม่ไปแล้วด้วย
จะมาแบ่งสามอีก แบ่งสาม อะก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าห้าพันแบ่งสามป้ายอม

ไม่แล้วแล้วของในบ้านพี่ก็ซื้อเข้าบ้านนะคะ อ้าวอย่ามาพูดที่กระจกคือไม่ไม่
ก็ใช้ส่วนนี้ ทำงานตัวเองสิในบ้านที่ซื้อมาจะเอาอะไรอ้าว เขาจะเอาหมดเลยยอมไหม หมดเลย ยอม
เกมจ้างเขาไปวันเท่าไหร่ เกม ไปดูก่อน แล้วสองแล้วสอง หมื่น ทอนอย่างเงี้ยหนูก็มาแบ่งกับคนนั้นนะอาเออแล้วสองหมื่นนี้ก็ยังไม่ได้คืนอาเรือ สงสัย
ที่ซื้อของที่เป็นที่เป็นชิ้นอันคือจานดำ
เยอะเลยคุณก็ไม่รู้ดิหนูให้นักข่าว

อะไรอย่างเงี้ยใช่เอาเป็นว่าเราใช้แสงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
จริงๆอะพี่กุ้งจะบอกว่าไอ้เงินแสนนึงอะ
จริงพี่ชายเราจะให้เขาแค่หมื่นเดียวก็ได้
เพราะว่าเขามีสิทธิ์ได้ส่วนลูกแต่ไอ้ตรงเนี้ยเราจะต้องใช้กับแม่
แต่พี่ชายบอกว่าแสนเนี่ยเก็บไว้หมุนจริงๆเจ๊จะไม่เอาเลย
เจ๊จะต้องการแค่ซื้อของเข้าบ้านทำ
เป็นเสียงจากห้องเจรจาที่สภ.บางไทร ใช่ค่ะ
มีทั้งแม่ทั้งไก่พี่ชายมีเจี๊ยบมีเจ้าหน้าที่ของพม ค่ะ
มีตำรวจมีคุณเตชะทัพทองด้วย เจี๊ยบบอกว่าเหลืออยู่ห้าพัน
แต่ถ้าจะให้คืนเนี่ยห้าพันต้องหารสาม อ๋อแล้วก็บอกใช้เงินเป็นแสนก็ซื้อของเข้าบ้าน
อะไรอะจันดำเขียง จันดำน่าจะเป็นพวก ดูทีวงทีวีอะไรพวกนี้ จัน
คือเอาเป็นว่าแสนกว่าบาทที่หมดไปเนี่ยเขาบอกเขาซื้อของเข้าบ้าน
เหลืออยู่ห้าพันเนี่ยถ้าจะให้คืนก็ต้องหารสามนะ ซึ่งก็มีเสียงของผู้ที่อยู่ในห้อง
บอกว่าเฮ้ยห้าพันนี่ยังหารสามอีกเหรอเพราะว่าคุณเอาไปเนี่ยมันเยอะกว่าของส่วนของคนอื่นเขาแล้ว
เขาก็อ้างว่าจริงพี่ชายก็ได้ส่วนของลูกแค่ส่วนเดียวไง
แต่เจี๊ยบเนี่ยอยู่กับแม่สองคนไง มันก็ต้องเป็นสองส่วนไงเป็นส่วนที่เยอะกว่าอืม
แต่ในมุมของแม่คุณยายฉลวยที่บอกมาเนี่ย ก็พูดไม่ได้บอกว่าอย่างนั้น
ไม่ได้บอกว่าเจี๊ยบเอามาเพื่อจะใช้กันสองคนดูแลแม่อย่างนั้นไง
ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะได้ข้อสรุปที่เราฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปหน่อยอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นถึงปัญหา
ก่อนที่จะต้องสรุปออกมาอ้าวเจี๊ยบย้ายออกไปจากบ้าน
เงินทองเจี๊ยบใช้ไปเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
คือมันมีปัญหาเพราะว่าคือผู้สื่อข่าวของเราก็ตามเรื่องนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ก็ลงพื้นที่ไปเพราะว่ามันมีประเด็นที่ว่าคุณเตชะเนี่ย
ทั้งที่เขาเป็นคนดูแลให้ทั้งครอบครัวนี้แบบอย่างถูกต้องมาโดยตลอด
ผู้สื่อข่าวเราก็คือคุณติคุณกิติศักดิ์ลงพื้นที่ไป
ก็ยืนข้างหลังแม่เลยไม่ยอมให้แม่พูดเหมือนยืนคอยกำกับ
แล้วก็ยกโทรศัพท์มือถือกดแบบหนึ่งเก้าหนึ่งโทรหาตำรวจ
บอกว่าผู้สื่อข่าวของเราบุกรุกบ้านนะคะย้อนกลับไปดูช่วงจังหวะตรงนั้นนะคะ
ถือว่าเป็นประเด็นปัญหาก่อนที่จะนำมากับการที่ไปสพบางไซ
แล้วก็ต้องแยกย้ายกันอย่างที่เห็นน่ะนะคะ ครับ
ไม่ต้องพูดแม่ไม่ต้องเดี๋ยวเจ๊พูดเอง แล้วก็คืออย่างเมื่อวานเนี้ยก็มีข่าวว่าเจี๊ยบอะเจี๊ยบอะขโมยทองแม่
ไม่รู้ตอนนี้ตอนนี้แม่ตอนนี้ไม่รู้ คือพี่ไปได้แล้วค่ะ
คือเจี๊ยบไล่ไปเลยค่ะแล้วอย่างเงี้แม่ได้มีการคุยกับเจี๊ยบไหม
คุยลูก อะมัน ก็ดูเนี่ย มันอยู่ มันอยู่ก็นี่ไงอยู่ด้วยกันจะไม่ คุยได้ไงนะคะพี่
ดูแลกัน นี่ก็บอกไปแล้วว่าไม่ แล้วคือทองทองที่ที่ที่ที่หายไป
ให้สัมภาษณ์เจี๊ยบไม่ happy พี่ไปเถอะ ทำไมเจี๊ยบถึงไม่ happy
ก็ไม่แฮปปี้ไงคะพี่เจี๊ยบไล่แล้วพี่ ผมรู้ว่าแม่มีทุกข์
แต่แม่พูดไม่ได้ใช่ไหมพูดได้สิมีทุกข์ก็ปิดไว้ทำไมอะ
ถ้าปิดแล้วมันก็ทุกข์ใหญ่จะต้องเปิดโปรงให้หมดไม่ว่าอะไร
ทองได้คืนยังได้แล้วล่ะลูกได้แล้วไปเถอะไม่ต้องกลัว
แต่ไม่ต้องมาขอดูนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของครอบครัวนะคะ
ไม่ขอดูอยู่แล้วครับเจี๊ยบ แล้วแล้วอย่างเมื่อวานที่แม่ไป ก็ใช่นี่ค่ะพี่
มันก็คืนกันเองแหละ
นักข่าวเราติคุณติ วันแรกที่ไป
ยายยายมีความสุขดีคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมานะ
นักข่าวใจเย็นนะ

ตอนนี้คุณผู้ชมบอกว่านี่เป็นผู้สื่อข่าวที่น้ำอดน้ำทนดีเหลือเกิน
จริงเนี่ยค่ะก็วันนั้นน่ะดูสิ
คุณยายฉลวยยังบอกว่าเออทองได้คืนแล้วไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอะไรลูก
เจี๊ยบก็คอยกำกับใหญ่เลยนะคะ
เนี่ยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากเหตุการณ์นี้นะคะ
คุณเตชะเนี่ยก็โทรศัพท์ไปหายายฉลวย
ก็อยากจะถามตกลงเป็นยังไงความคืบหน้าเป็นยังไง
ยายนี่ร้องไห้เลยเสียงสั่นเลย
บอกว่าเจี๊ยบทำร้ายดึงเสื้อยาย
เจี๊ยบขอเงินสองหมื่นเอาไปจ่ายค่าบันได
จริงค่าบันไดก็จ่ายไปแล้ว
นักข่าวของเราก็เลยไปกับคุณเตชะค่ะ

สุดท้ายก็เลยนำมาซึ่งการพาคุณยายฉลวยไปหาตำรวจ
ที่สพบังไสจังหวัดพระนครศรียุธยานะคะ
เรามีช่วงจังหวะที่คุณเตชะคุยโทรศัพท์กับคุณยายฉลวย
คุณยายเสียงสั่นแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ

ฮัลโหลแม่

ม จ๋าเนี่ยจ้าจ้าเตี้ยมัน เอาเงินสองหมื่นมาทิ้งแม่นะมันมันมันตีแม่เมื่อกี้นี่แม่อยู่ประจันมันจะเอาเงินสองหมื่นใช้เลยเต้ช่วยแม่ด้วย แม่

มันมันตีเหรอแม่ มันด่าว่าเอาเงินเมื่อวานเนี่ยมันจะใช่เลยมันบอกว่าเบิกมาแล้วก็ไม่ใช่เลย
แม่ไม่รู้อะไรเลยเรียนเรียนอะ ถาม คนทำรั้วก็ได้อะที่เนี่ย ไม่มันตีแม่เหรอ มันตีมันตีเหรอมัน
นะมันดึงแม่จะเอาตังค์อยู่ในกระเป๋าแม่เนี่ย แล้วของมันมันบอกมึงจะกินของกูนะ ตัวแม่มันจะกินอะไรของมันเลยอะ มันเตี้ยช่วยแม่จับไปเลยสองโมงเองเตี้ย อ่า
ขอบใจนะทั้งคู่มันยุ่ยแย่กัน จับเลย ไม่แล้วแม่แล้ววันนั้นไทยรัฐ

แม่ ไม่พูด เขารับไปเนี่ยนะที่เห็นน่ะมันมันบอกกับแม่นะมันทำนี่นะที่เคยเห็นน่ะแม่ก็นึกว่ามันนั่นใช่ไหมถ้าบอกเดี๋ยวมันได้คืนแล้วมันทำเอาตอรี่น่ะที่เคยเห็นน่ะแล้วก็ผู้ใหญ่กลางนั่นตรงนั้นมันก็บอกผู้ใหญ่กลางว่าไล่ไปไล่ไปนี่ผู้ใหญ่กลางเขาไม่รู้อะไรนะเคยไม่รู้เรื่องอะไรแกก็ทำตามมัน

แล้วทำไมแม่ไม่บอกไทยรัฐไปจริงล่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
มันก็มาก็มาไม่ให้แม่พูดแม่ก็นึกว่าอะไรสิล่ะลูก
แม่ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหาได้ไหมบ่าย มัน ไม่พูดเลยเห็นไหม
ได้ได้ได้บ่ายๆมาเลยนะ อ่า

นี่คือช่วงบ่ายเมื่อวาน วัน ต่อมาหลังจากที่คุณกิติศักดิ์ไปที่บ้านในวันนั้น
แล้วคุณยายอยู่กับเจี๊ยบนะครับ
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปกับคุณเตชะเลย
ไปหาคุณยายฉลวยคุณยายฉลวยไปอยู่ที่บ้านญาติแล้ว
อยู่ใกล้กันนะก็สภาพนี้เหนื่อยล้าน้ำตาคลอเลย
เล่าให้ฟังว่าลูกสาวจะมาเอาเงินสองหมื่นบอกว่าจะเอาไปจ่ายค่าบันไดบ้าน
บันไดบ้านนี่ก็จ่ายไปแล้วลูกสาวก็จะเอาเงินให้ได้
เข้ามากระชากเสื้อจะมาเอาเงินในกระเป๋าเสื้อ
แล้วยังจะค้นตัวจะเอาเงินที่ซ่อนไว้ในตัวอีก
ดีที่คนงานที่มาทำรั้วบ้านเนี่ยเขาเห็น
เขาก็เลยช่วยออกมาแล้วก็พามาอยู่บ้านญาติ
ก่อนที่จะได้คุยกับนายเตชะทางโทรศัพท์
แล้วนายเตชะก็มาหานี่แหละนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณยายที่ให้สัมภาษณ์ในวันนั้นไว้นะครับ
มันดึงเนี่ยกระตังอยู่ในกระเป๋าว่าจ่ายของให้เขากินอะ
มันก็ล้วงไปหมดเลยมีประมาณเจ็ดร้อยอะแล้วในนี้เนี่ยมีหมื่นนึงว่าจะเดี๋ยว
จะจ่ายเขาอะ แม่จะให้ผมช่วยยังไงตอนนี้แม่คิดว่าแม่อยู่กับเจี๊ยบได้ไหม ต่อไปนี้ คงจะอยู่ไม่ได้ลูกเพราะอย่างนี้จะอยู่ไม่ได้แน่นอน
สุดท้ายของแม่ด้วย แม่ตัดสินใจแล้ว ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะแม่วะ ตัดสินใจ
ไม่เอามันแล้วลูก แม่ไม่เอามันแล้วถ้าแม่อยู่กับมันนะแม่แย่
แม่ไม่เอามันแล้วลูกแต่ได้แม่ไม่เอามันใครจะเลี้ยงมันก็เลี้ยงไป
สำหรับวันนี้แม่ตัดขาดเลย แม่แม่อยู่มันแม่แต่วันหนึ่งแม่ต้อง
แย่ตอนนี้มันยังไม่หาอะไรให้แม่กินเลยแม้แต่ข้าวปลา
หยิบของมันอย่าหยิบกูนะของตู้ตู้เย็น
ก็เป็นเรื่องราวอย่างที่เราประมวลให้ท่านได้ทราบกันนะฮะรวมทั้งความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้ด้วย
คือจะว่าไปเนี่ยชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครนะคุณเขียนมาสอน
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะตอนนี้